หลังจากที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้มีการจัดตั้งหน่วยพญาเสือ
เพื่อดำเนินมาตรการเชิงรุกในการปกป้องและอนุรักษ์ป่า

ก็สามารถที่จะบุกยึดคืนพื้นที่
แล้วก็ฟื้นฟูป่าอนุรักษ์ได้กว่า สองพัน ไร่
พร้อมกับเตรียมนำสื่อลงพื้นที่
ชมความเป็นอยู่ของเสือของกลางจากวัดหลวงตาบัว

ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
จัดแถลงผลงานที่ผ่านมารอบสัปดาห์

อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กล่าวถึงสถานการณ์ลักลอบบุกรุกทำลาย
ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์
ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง

พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่าขึ้น
โดยมีหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติ

ซึ่งปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา
ได้มีการตรวจยึดจับกลุ่มการกระทำความผิดได้ ยี่สิบห้า คดี
ตรวจสอบการบุกรุกอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะระนอง หมู่เกาะชุมพร หมู่เกาะช้างจังหวัดตราด
เขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดจังหวัดระยอง
ซึ่งทวงคืนผืนป่าได้ทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ไร่ สิบสอง ตารางวา
และสามารถตรวจยึดสัตว์ป่าคุ้มครองไว้เป็นของกลางทั้งสิ้น สิบสาม ตัว
เป็นช้างป่าสองตัวเสือโครงสองตัวหมีควายสองตัวกวางป่าห้าตัว
จราเข้น้ำจืดหนึ่งตัวและนกขุนทองหนึ่งตัว
อายัดสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ตรวจสอบทั้งการสวมตัวรูปภัณฑ์
การครอบครองสัตว์ป่าของสวนสัตว์ต่างๆเป็นช้างป่าหกตัวเสือโคร่งยี่สิบสองตัว
สำหรับการตรวจยึดเสือโครงของวัดป่าหลวงตาบัว
เพื่อให้หมดข้อกังขาของสังคม

ในส่วนตรงนี้ก็ต้องปล่อยให้หน้าที่เป็นของหน้าที่ของพนักงานสอบสวน

ในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เราก็มีข้อมูลอันไหนที่มันพอจะให้กับพนักงานสอบสวนได้
เราก็พยายามจะสนับสนุนข้อมูลตรงนี้ครับ
นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันอนุรักษ์เสือโคร่งโลก
ซึ่งประเทศไทยได้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดผู้นำด้านเสือโครง
ร่วมกับ สิบสาม ประเทศตั้งแต่ปี สองพัน
ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
จึงได้ดำเนินการร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนชุมชนและประชาชน
จัดกิจกรรมเนื่องในวันเสือโครงโลก
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานี
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
และจากการสำรวจพื้นที่สถานีวิจัยสัตว์ป่าเขานางรำ
พบว่ามีการขยายพันธุ์ของเสือโครงเพิ่มขึ้น
โดยพบเสือโครงในธรรมชาติ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว
จากทั่วโลกพบทั้งหมดไม่เกิน สามพันห้าร้อย ตัว
ดิตลดาวิชัยดิต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน